ไปค่ะคุณผู้ชมไปที่วัดสรรมะเกียงตำบลสำราญราชอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่

เจ็ดไข่เจ็ดกุมาร คุณเดี๋ยวนะมันสี่กุมาร

เจ็ดตนคุณจะเรียกเจ็ดไข่ดิฉันรู้สึกแปลกนะ
คือไปที่นี่ค่ะหลายคนนะเขาเริ่มสายศรัทธาในไอ้ไข่หรือตาไข่เนี่ยแหละแต่ใครจะเรียกนะ
ก็เลยมากันที่นี่แล้วเขามีพิธีบวงสวงด้วย
ไอ้ไข่พ่อท่านเทิมเนี่ยนะคะนำมาจากวัดสะศรีมุมจังหวัดนครศรีธรรมราช

มาโดยตรงเลยนะคะมาให้ประชาชนที่ศรัทธาในภาคเหนือเนี่ยนะคะได้บูชากัน
แล้วเขาบอกอย่างนี้ว่าถ้ามาก็คือขอได้ไหว้รับ
ขอได้ไหว้รับแล้วยังไงต่อ

ยังมีการโคลนนิ่งไอ้ไข่
นิ่งไอ้ไข่ นี่ไงคุณดูแยกร่างออกมา

มันยากมันสั้นตรงไหน คุณ ไม่ใช่อย่างนั้น
เออมันก็เป็นความเชื่อความศรัทธาของชาวบ้านไง
เขาก็อยากจะให้มีไอ้ไข่หลายตนไว้บูชาใช่ไหมคะ
ก็เป็นการกระจายโชคลาภไปอีกไงคุณครับ
โดยอาจารย์ศักดิ์ชัยวงล่าแห่งบ้านโหนอัศโตเนี่ย
ก็ได้นำพิธีในการทำการบวงสวงนะคะ
แล้วนี่สิ่งหนึ่งที่ประกอบอยู่ในพิธีก็คือน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์นี่แหละ
โอ้แดงมาเลยนะ นะ เสื้อคุณพี่เขาเหรอ
น้ำตาเทียนนะสิ
อาจารย์เขาก็ทำพิธีไปค่ะใช้เวลาประมาณสักสองชั่วโมง ครับ
มันก็หลากหลายนะ เฮ้ยแต่ดูไม่ออกจริงนะ
มันเป็นสายก็มีมันเป็นดอกก็มี
อันนี้ก็แล้วแต่คนที่เขาจะใช้วิจารณญาณดูแล้วก็วิเคราะห์กันไป
บางคนก็ใช้มือถือถ่ายเก็บไว้ดูแล้วก็เอามาถาม
เอามาถามน้องใบตองว่าเอออย่างนี้เป็นยังไงดี
ในมุมมองของคุณคุณช่วยตอบคุณผู้ชมที
แดงอยู่เนอะ เอ อ

ก็แดงจริงน้ำตาเทียนเขาแดงจริง

โอ้โหมันจุดนั้นจุดนี้

ไม่ใช่ไม่ใช่ทำแบบนั้นออกทีวีได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้แต่ดูเป็นความเชื่อ
ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณกันด้วย